สองคนร้ายบุกงัดบ้านของคุณยายท่านหนึ่ง
ซึ่งคุณยายท่านนี้เป็นเจ้าของกิจการรังนกนะครับ

คุณยายถูกคนร้ายใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์ไป

คนร้ายเนี่ยแหม่โถถังจริงเลย
รถจักรยานยนต์ของตัวเองสตาร์ทไม่ติด
คนร้ายก็เลยไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของคนอื่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีห้าสี่สิบห้านาที

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
รับแจ้งเหตุมีคนร้ายบุกเข้ามาชิงทรัพย์บ้านหลังหนึ่ง
ตั้งอยู่ภายในซอยคอกวัวตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบครับ
พบกับคุณยายสร้างสมสุภกรอายุแปดสิบปีเจ้าของบ้าน
ซึ่งทำกิจการรังนกนางแอ่นยังอยู่ในอาการตื่นตกใจ
จากการตรวจสอบภายในบ้านนะครับพบร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินกระจัดกระจาย
โดยคุณยายสร้างสมเปิดเผยนะครับว่าขณะที่คุณยายเองกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
มีคนร้ายเป็นชายสองคนสวมหมวกไอ้โม่งนะ
มีปืนทั้งสองคนเลยอีกคนเนี่ยมีทั้งปืนมีทั้งมีดสปาต้า
โดยใช้ปืนจี้บังคับให้คุณยายถอดสร้อยคอทองคำประดับเพชรน้ำหนักสองสลึง
กำไรข้อมือทองคำหนักสามบาทแล้วก็แหวนเพชรหนึ่งวงที่คุณยายใส่ติดตัวไว้
จากนั้นก็ยังขโมยทรัพย์สินไปอีกหลายรายการ
ไม่ว่าจะเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เครื่องเพชรมูลค่าหลายแสนบาท
แล้วก็เครื่องประดับไข่มุกก่อนที่จะรีบหลบหนีไป
ด้านตำรวจก็สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
จอดที่หน้าบ้านของคุณยาย
แล้วก็งัดประตูบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์เจ้าของบ้านและขโมยทรัพย์สิน
แต่ระหว่างจะหลบหนีรถจักรยานยนต์ของคนร้ายแหม

ทีนี้คนร้ายก็ต้องหาทางหนีให้ได้ครับ
ก็ไปใช้ปืนจี้นายนุกูลบัวเพชรอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
บังคับให้นายนุกูลเนี่ยเอากุญแจรถจักรยานยนต์มาให้ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นนายนุกูลเขาตกใจเหมือนกัน หากุญแจรถจักรยานยนต์ของเขาไม่เจอ คนร้ายโมโหครับ ใช้ด้ามมีดเนี่ยตีเข้าที่กกหูของนายนุกูล จนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลแตกแล้วก็เลือดไหล เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลนายนุกูลนะครับ หลังจากนั้นคนร้ายได้ใช้ปืนเนค่ะ ใช่ค่ะี่ยไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของนายทองสุขสุขศรีอายุ ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์หน้าปากซอย แล้วคนร้ายก็ได้รถจักรยานยนต์ของพี่วินไป

ขณะนี้ตำรวจได้ลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่เพื่อที่จะเร่งไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจนี้มาให้ได้นะครับ